ไปดูที่เชียงใหม่ค่ะมีแม่ค้าขายผลไม้คนหนึ่ง
อายุอนามก็ครึ่งชีวิตแล้วนะห้าสิบนิด
ปรากฏว่าติดการพนันแล้วก็ไม่มีเงินติดการพนัน
ไปกู้เงินนอกระบบไม่มีเงินจะไปเล่นการพนันทำยังไง ค่ะ
รูดทรัพย์ค่ะแต่ที่ว่ารูดทรัพย์เนี่ยไม่ได้รูดทรัพย์ธรรมดา

คือเหมือนเขาบอกว่าวางยาเสียสาวอะ

เพื่อจะหาเงินพวกนี้ไปเล่นการพนัน
นี่ก็คือนางรสสุคนมีสมศักดิ์นะครับ
สาวใหญ่วัยห้าสิบเอ็ดปีก็ให้ปากคำกับตำรวจสภช้างเผือก
ถึงวิธีการใช้ยานอนหลับกับเหยื่อก่อนที่จะล

นางรสสุคนถูกจับได้บริเวณสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ที่ สาม
มียานอนหลับชนิดรุนแรงอีกหลายชนิด
เงินสดนาฬิกาข้อมือของผู้เสียหาย

แล้วก็หลอดใส่ยานอนหลับผสมน้ำค่ะ
นารสสุคนรับสารภาพบอกว่าตัวเองมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายผลไม้
อยู่ที่ฉะเชิงเซาแต่ว่าติดการพนัน
เพราะมีเพื่อนชวนไปเล่นการพนันที่ประเทศเพื่อนบ้าน
นอกจากนี้ก็มีหนี้สินเยอะเลยค่ะจากการกู้เงินนอกระบบ
ก็เลยหาทางออกด้วยการใช้กลอุบาย
หลอกให้เหยื่อส่วนใหญ่ที่เป็นคนขับรถรับจ้างเนี่ย
พาไปส่งตามสถานที่พัก
ระหว่างพูดคุยก็อ้างบอกว่าเดี๋ยววันถัดไป
เหมารถไปส่งสถานที่ท่องเที่ยวในราคาสูง

จากนั้นหลอกให้ดื่มน้ำค่ะหรือไม่ก็ให้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
ซึ่งผสมยานอนหลับชนิดรุนแรงหรือว่าอัลปราโซแลมเอาไว้แล้ว

ทำให้เหยื่อมีอาการมึนงงหรือง่วงนอน

รายล่าสุดเนี่ยเป็นคนขับรถรับจ้างสีล้อแดง
ย่านสถานีขนส่งอาเขตเชียงใหม่ค่ะ
โดยนารสุคลหลอกให้ไปส่งย่านชุมชนสันติธรรม

พอแล้วก็เสร็จสับเมายาปุ๊บ
รูดทรัพย์สินไปมูลค่ากว่าแสนบาทเลยนะคะ
นารสุคลสารภาพบอกทำมาแล้วสี่ครั้ง
เชียงใหม่เนี่ยสองครั้ง ลำปางอีกสองครั้ง

เพราะเชื่อว่าน่าจะมีผู้เสียหายมากกว่านี้

แล้วถ้าผู้เสียหายคนไหนเคยถูกวางยาก็เข้าแจ้งความเพิ่มได้นะคะ
ซึ่งตำรวจจะเก็บข้อมูลเป็นความลับทั้งหมดค่ะ